เช่นเดียวกับที่จังหวัดเชียงใหม่อยู่ใกล้เชียงรายนี่นะคะ
เมื่อคืนฝนตกหนักหลายชั่วโมงค่ะ
ทำให้เกิดน้ำท่วมขังในบางจุดนะคะ
แล้วก็ไหลเข้าท่วมถนนหลายสายในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมานะคะในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ฝนตกหนักนะคะในเขตตัวเมืองนานกว่าสามชั่วโมงค่ะ
ทำให้เกิดน้ำท่วมขังระบายไม่ทัน
และน้ำก็ไหลเข้าท่วมบริเวณชุมชนประตูก้อม
ตำบลหายาอำเภอเมือง

รถเล็กสัญจรไม่ได้นะคะ

เร่งระบายน้ำออกจากผิวถนน

เขาบอกว่าไม่ต่างจากกรุงเทพมหานครเลย
ที่ทำให้เกิดน้ำท่วมขังก็คือ

อุดตันที่ท่อระบายน้ำ
ทำให้น้ำไหลไม่ค่อยสะดวกนะคะ
จะทำให้เจ้าหน้าที่ต้องไปเสียเวลาเก็บขยะก่อน
ถึงจะไปเร่งระบายน้ำต่อไปนะคะ
ส่วนกรุงเทพมหานคร
ช่วงกลางดึกที่ผ่านมาฝนตกหนักหลายพื้นที่ค่ะ
เกิดน้ำท่วมขังรอการระบายผิวถนน ห้า จุดด้วยกันนะคะ

ถนนเอกมัยช่วงสุขุมวิทย
ถนนพัฒนาการหน้าโชว์รูมเบนส์นะคะ
หน้าตึกทรูก็น้ำท่วมขังเหมือนกัน
แยกคลองตันก็มีน้ำท่วมขังเหมือนกันค่ะส่วนจุดสุดท้ายเป็นถนนรามคำแหงซอยหนึ่งถึงซอยห้า
ทุกจุดที่พูดมานะคะท่วมสูงประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร
ส่วนปริมาณน้ำฝนสูงสุดนะคะเมื่อเวลาตีสามค่ะ
วัดได้ที่เขตบางบอน ห้าสิบห้าจุดห้า มิลลิเมตรนะคะ
ใครที่จะเดินทางผ่าน ห้า จุดวันนี้ไปทำงาน แถวนั้นเผื่อเวลาสักนิดหนึ่งนะคะ ครับ เออ
และกลางดึกที่ผ่านมาค่ะศูนย์วิทยุพระรามรับแจ้งเหตุ
พบกลุ่มควันจำนวนมากในโรงแรมแมรีออทสุขุมวิทกรุงเทพ
ซึ่งในที่เกิดเหตุนะคะเขาไปพบกลุ่มควันหนาค่ะ
พุ่งออกมาจากชั้นสองคนที่เข้าพักนะคะ
ส่วนใหญ่นี่เป็นชาวต่างชาติก็แตกตื่นกลางดึกเลยค่ะวิ่งออกมารวมตัวกันอยู่ที่ด้านหน้าโรงแรมนะคะ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงก็เข้าไปตรวจสอบภายในอาคาร
พบว่าเป็นเพียงกลุ่มควัน แล้วก็ใช้เวลา สามสิบ นาทีสามารถระบายควันออกได้ทั้งหมดนะคะ
จากนั้นเห็นว่าปลอดภัยทางโรงแรมก็ประกาศให้แขกกลับเข้าไปพักได้ตามเดิมนะคะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงคลองเตยรายงานว่าสาเหตุที่กลุ่มควันเกิดขึ้นหนาแน่นภายในโรงแรม
เกิดจากสะเก็ดไฟในการเชื่อมเหล็กค่ะไปติดในท่อระบายอากาศอยู่ที่ชั้นหก
จากนั้นกลุ่มควันกลุ่มนี้นะคะก็ออกมาตามท่อและกระจายมาสู่ชั้นสองค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ปลอดภัยแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ได้แล้วนะคะ